เหตุการณ์ที่ตัวเมืองศรีสะเกดก่อนนะฮะ
มีวัยรุ่นไปทะเลาะวิวาดกันนะครับ
แล้วก็มีการปลาสิ่งของใส่กันลักษณะเหมือนกับระเบิด

ชาวโม่งชาวบ้านนี่เดือดร้อนหวาดกลัวไปหมดนะฮะ

ครับ
นี่ฮะชาวบ้านต้องหาที่หลบกันนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะครับ
มองไปไกลนู่นนะฮะตรงฝั่งนู้นนะฮะมีกลุ่มวัยรุ่นไล่ตีไล่ทำร้ายกันอยู่
ปลาสิ่งของใส่กับลักษณะเสียงดังเหมือนกับระเบิดด้วยนะเราถามไปยังตำรวจแล้วนะฮะว่าตกลงระเบิดหรือไม่ระเบิดนะครับ
คืออะไรกันแน่นะครับชาวบ้านก็หลบกันหมดครับทุกผู้ชมครับได้ยินเสียงเหมือนกับคนร้องไห้ครับ
เป็นผู้หญิงที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะที่เขาอยู่กับคนที่ถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้เขาแอบซ่อนกันอยู่ไม่กล้าออกไปนะมีอีกคลิปนึงนะครับ
เรื่องนี้ไปยังภูมิกับการสพเมืองศรีสะเกดนะครับพันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้านะฮะ
ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบแปด กันยายน ต่อเนื่อง ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ ค่ะ
เป็นวัยรุ่นต่างอำเภอมาเที่ยวงานคอนเสิร์ตในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองศรีสะเกดนะฮะ
วัยรุ่นมากันเยอะวันนั้นเป็นวันครบรอบของร้านด้วย พอเสร็จคอนเสิร์ตพอ ร้านเขาเลิกออกมาเนี่ยคงจะเขม่นกัน
จุดเกิดเหตุคือหน้าตลาดยูเทิร์นนะครับกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
แล้วก็มีคลิปที่ชาวบ้านที่ประสบเหตุแล้วก็เห็นเหตุการณ์เนี่ยถ่ายเอาไว้ได้
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรนะครับ ไม่มียิงปืนไม่มีระเบิด
ค่ะ ที่เห็นปึ้งปึ้งแล้วเป็นควันเนี่ย ตำรวจบอกว่าเป็นประทัด เป็นลักษณะแบบจุดประทัดแล้วก็โยนใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
เสียงมันดังเหมือนกับระเบิดเป็นการข่มขู่ก่อกวนกัน
หลังจากได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็รีบมานะฮะพบว่าพวกนี้มันก็แยกย้ายกันไปแล้ว
ค่ะก็มีบางคนยังอยู่นะครับคุมตัวได้คนหนึ่งเป็นเยาวชนชาย
มีปืนปากกาหนึ่งกระบอกกระสุนหนึ่งนัดนะยังอยู่แถวที่เกิดเหตุก็คุมตัวไว้
เอาไปดำเนินคดีแล้ว แต่ก็ไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะเหตุการณ์นี้

ก็ต้องหลบกันนะไม่รู้จะโดนลูกหลงโดนอะไรหรือเปล่านะคะ